ไปดูเรื่องของสถานการณ์ที่สร้างวีระบุรุษกันหน่อย
ซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้วจ้า
ตื่นเต้นน่ากลัวเล้าใจเป็นที่สุด

นี่ครับเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังเห็นนกไหม

คืองูเข้าไปในกรงนก
ใช่ครับงูมันเข้าไปหวังจะไปเขมือบนก

แต่มันมีความสามารถและมันมีใจอาทหาร

ดึงงูออกมาด้วยปากนี่แหละเอา

ดึงดึงสะบัดสะบัดสะบัด

โอ้โห ใจใหญ่มากค่ะ

เนี่ยมีคนไปคอมเมนต์บอกว่าที่เห็นอาจจะเป็นงูสิง

ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบจริงว่าจุดจบเนี่ย
ใครเป็นอะไรหรือปลอดภัยยังไงบ้าง

สุนัขเนี่ยมันมีใจอาถรรพ์ช่วยนกที่อยู่ในกรง
คือเฟรนด์บูด็อกมันเป็นสุนัขที่คิดว่าตัวเองใจใหญ่
แต่ป๊อตตามนิสัยของมันอะ
ใช่แต่ตัวนี้สถานการณ์สร้างวิรบุรุษ

ไม่รู้มันโดนกัดโดนอะไรหรือเปล่าไง
ก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะบ้านไหนที่เลี้ยงสัตว์นะคะ